ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กหนุ่มวัยสิบหกปีคนหนึ่งนะฮะ
คุณปู่เนี่ยปู่นี่อายุหกสิบห้าแล้วเขาก็พาไปแจ้งความ
นะครับกับตำรวจสพพเนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
บอกว่าหลานถูกกลุ่มชายชะกันซึ่งมีหัวโจกหัวหน้าแก๊งเนี่ย
เป็นชายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี รุมทำร้าย
โดยกล่าวหาว่าหลานชายเขาเนี่ยไปเชิดเงินค่าซื้อยาบ้าไปหนึ่งพันบาท
คือใช้เด็กไปซื้อยาบ้าแต่เด็กบอกว่าไปซื้อให้แล้ว
แต่เขาไม่ขายให้ก็เลยเอาไปใช้อย่างอื่นไม่คืนเงินเขา
ก็เลยถูกไล่มาตามทำร้ายนะครับปู่ก็เลยพาหลานไปแจ้งความนะครับ
บอกว่าถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บจับมัดมือมัดเท้านะ
จะทำร้ายต่อด้วยนะครับแต่ว่ารู้เรื่องก่อนก็เลยตามไปช่วยมาได้ทัน
คุณลำดวนคล้ายชาวนาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยเรื่องนี้กับปู่ของเด็กนะครับ
ที่ถูกทำร้ายปู่บอกว่าเรื่องที่กลุ่มชายชะกัน
ให้เงินหลานหนึ่งพันบาทไปซื้อยาบ้าเนี่ยนะแล้วคนขายไม่ขายให้
หลานก็เลยเอาเงินไปใช้หมดเนี่ยนะ ปู่ทราบเรื่องมาจากเพื่อนบ้าน
บอกว่าหลานชายถูกทำร้ายร่างกายอยู่ที่บ้านพักแห่งหนึ่ง
ก็เลยเดินทางไปตามตัวหลานไปถึงเห็นหลานนอนร้องคลวนคลาง
ด้วยความเจ็บปวดในสภาพถูกมัดมือมัดเท้า
นอนกองอยู่กับพื้นมีชายชะกันอยู่สี่คนกับผู้หญิงคนหนึ่ง
กำลังจะรุมทำร้ายต่อ ปู่ก็เลยตกลงว่าอ้าวเดี๋ยวคืนให้กันแล้วกัน
บาทควักเงินให้ไปหนึ่งพันบาททั้งหมดก็เลยแก้มัด
ปล่อยหลานออกมานะครับ เมื่อออกมาจากบ้านหลังนั้น
ระหว่างทางผ่านห้องน้ำชุมชนซึ่งเป็นของหมู่บ้าน
หลานชายขอเข้าห้องน้ำก็ให้หลานไปเข้าห้องน้ำ
แต่เห็นว่าเข้านานผิดปกติแล้วได้ยินเสียงแปลก
พังประตูห้องน้ำเข้าไปดูเห็นหลานกำลังใช้เสื้อกันหนาว
ผูกคอกับขื่อของห้องน้ำจะผูกคอตายโชคดีเห็นทัน
ช่วยหลานไว้ได้นะครับแล้วก็พากลับบ้านไปแจ้งความ
ส่วนเด็กหนุ่มวัยสิบหกบอกว่าวันเกิดเหตุ
ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะไปซื้อมาให้ ตาหวง
อายุเจ็ดสิบเอ็ด ตาหวงเนี่ยอยู่ที่บ้าน ระหว่างทาง
ไปเจอยายนกที่เป็นลูกสาวตาหวงได้ใช้ให้ตัวเอง
เอาเงินหนึ่งพันบาทไปให้พ่อด้วยก็เอาเงินหนึ่งพันบาท
ไปให้ตาหวงตาหวงบอกว่าเออเงินพันหนึ่งนี้เนี่ย
เอาไปซื้อยาบ้าให้หน่อยเพราะว่าเด็กเขายอมรับนะ
บอกว่าตาหวงเนี่ยใช้ให้ไปซื้อยาบ้าบ่อยอืมพอ
ไปซื้อมาให้ก็จะแบ่งให้เสพยาบ้าด้วยแต่คราวนี้ไปซื้อเอง
คนขายยาบ้าไม่ขายให้โอ้โหแก๊งยาบ้ามีคุณธรรมมาก
ไม่ขายให้เด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีหรือยังไรนะ
ก็เลยไม่ได้เงินไม่ได้ยาบ้ามาและไม่ได้เอาเงินไปคืนเขาด้วยไง
อ่าฝ่ายตาหวงก็เลยตามล่าตัวก็เลยหนีไปถึงท้ายหมู่บ้าน
แล้วก็ถูกจับตัวเอาตัวมาที่บ้านหลังนั้นนะครับ
ก่อนที่จะถูกตาหวงเนี่ยเตะจนหงายลงกับพื้นหลายครั้ง
แล้วก็ยายนกลูกตาหวงก็ตบเข้าที่หน้าด้วยส่วนสาเหตุที่พอตาปู่ช่วยมาได้
ไปผูกคอตายในห้องน้ำเนี่ยเพราะว่าถูกขู่ฆ่าไว้
อืมก็เลยกลัวว่าต่อให้รอดมาได้เดี๋ยวจะถูกตามมาฆ่าอีก
ขู่ผม เดี๋ยวมึงเจอกูอีก เขาขู่ว่า เดี๋ยวเอาเรากลัวเขาแล้วเราจะเข้าไปผูกคอตายทำไมล่ะเราไม่เราไม่หนีอะ หรือว่าตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก ผม คิดอะไรไม่ออกเลย มืดหมดเลย
ตอนนั้นเขาตามหาผมอยู่ รอบรอบหลังซื้อได้แล้ว แต่เราไม่กล้าเข้าไปหาเขาแล้วเพราะเขาตามหาเราอยู่
อันนี้มุมของเด็กหนุ่มกับปู่ในฐานะผู้เสียหายที่เขาไปแจ้งความนะ

แต่ฝั่งที่เขาถูกพาดพิงถึงเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบนะครับ
ตกลงแล้วเออมันใช่อย่างนี้ไหม ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับลูกสาวของตาห่วงนะฮะ
เขาชี้แจงนะเขายืนยันเลยว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายเด็กหนุ่มวัยสิบหกปี
ตามที่ถูกกล่าวหาแต่ยอมรับว่า เธอได้ตบหน้าเด็กคนนี้ไปสองสามที

เพราะแค้นที่ฝากเงินไปให้พ่อหนึ่งพันแต่เด็กกลับเอาเงินเนี่ยหนีไปไม่ไปให้พ่อ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าพ่อของเขาไม่เคยใช้เด็กให้เอาเงินไปซื้อยาบ้า

ไม่มีเรื่องแบบนั้นเลยจะเอาไปสาบานที่ไหนก็ได้

เรื่องมันเป็นยังไงเราถึงต้องได้ตีน้องอย่างนั้นนะคะ
กระตังไปให้พ่อไม่ให้เห็นมันเดินผ่านมาแล้วใช่ไหมล่ะ
เดินผ่านมาก็เห็นมันถือมาม่ามา มันก็จะเดินไปให้พ่อนี่แหละ
ก็เรานั่งอยู่ตรงนี้พ่อก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อันนี้บอกว่า ตาฝากตังค์ไปให้พ่อด้วย
มันก็เอาตังค์ไปทีนี้พอเอาตังค์ไป
มันก็เดินเอาเห็นมันเดินออกมาแล้วก็เลยถามพ่อ
ว่าไอ้ต้าให้ตังค์ยังพ่อบอกกูยังไม่เห็นตังค์เลย

ทีนี้ก็วิ่งออกไปหลังบ้าน
พอวิ่งออกไปก็มันก็วิ่งหนีไปออกไปทางนู้นแล้ว
เอาตังค์ยัดใส่มือน้องแล้วเพื่อให้น้องไปซื้อยา

มีพ่อขอสาบานได้พ่อบอกขอสาบานเลยได้เลย

ฝั่งนี้ก็ยืนยันว่าไม่ได้ใช้ให้ไปซื้อยาเสพติด
ก็ทางภูมิกับการสพพเนียดที่ลบบุรีบอกว่า

เดี๋ยวรอการสอบปากคำอย่างละเอียดก่อน
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเด็กอายุสิบหกมาแจ้งความ
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้สหวิชาชีพมาร่วมสอบ
ว่าข้อเท็จจริงตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่